ในเรื่องของการแข่งขันนะครับ

ถึงอาทิตย์หน้าแน่นอน

เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนที่ขึ้นมานะครับ
ต้องพร้อมประสาทตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ
เพราะว่าเราจะขึ้นมาชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
เอาละค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่ณจุดเดิมค่ะนะคะ
เราไม่ได้ทิ้งใครไว้กลางทางแต่เราต้องก้าวไปข้างหน้า
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันใหม่ค่ะเพื่อก้าวเข้าสู่กระบวนการคัดสรรค่ะ
ตอนนี้ก็มีผู้แข่งขันที่รออยู่แล้วนะครับ
ก็มีคุณแอมนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีสิทธิ์นะครับ
ไม่มีว่ามาก่อนมาหลังนะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมด
พร้อมนะครับฟังเพลงโจทย์คัดสรรฟังปุ๊บ
คิดว่ารู้ชื่อเพลงกดปุ่มเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์มาครับ
ดูสิว่าใครจะกดครับคุณสนุก
หนุ่มเชียงรายที่มีหน้าตาสดใสนะคะ

นายร้อยหน้าลิฟต์ครับ
ไม่รู้ว่าจะใช่เพลงนี้หรือเปล่านะครับ
ถ้าใช่นะครับคุณสนุกขึ้นมา
ร้องได้ให้ล้านบนนี้เลยนะครับ

ถูกถูกถูกถูก

คุณสนุกตอบ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของคนภาคเหนือ มาจากจังหวัดเชียงรายปูนนะครับ ผม
ชื่อว่านายปฐพงศ์ปัญญาวิชา ชื่อเล่นชื่อสนุกอายุยี่สิบเจ็ดปี วันนี้ผมขอมา
ฮ้องเพลงในรายการฮ้องได้ฮื้อล้าน ที่คนภาคกลางเปิ้นอู้ว่า ฮ้องได้ให้ล้าน
ทุกวันนี้ชีวิตผมทำงานเป็นพนักงานรายวันครับ ได้วันละ สามร้อย บาท
ความฝันของผม ผมอยากจะเป็นนักฮ้องดัง เพื่อจะได้ฮ้องเพลงให้ทุกๆท่านได้ฟัง
แต่วันนี้ ผมขอมาฮ้องเพลงฮื้อปีเป็กกี้กับอ้ายสันติสุขได้ฟัง
ถ้าผมห้องดี ห้องถูกต้อง ห้องม่วนฮือหนึ่งล้านผมได้ก็ครับ

จากเราจะได้ฟังการร้องเพลงลูกทุ่งแล้วอาจจะ มีลีลาใหม่ร้องเพลงไปด้วยแล้วเพาะกายไปด้วย นะฮะอาจจะร้องแล้วยก เวท อะไรกันไปด้วย ค่ะ เพาะกายไปด้วยใช่ ค่ะ อันนู้นเพาะกายอันเนี้ยเขาเพาะหน่อไม้ขายคนละแบบ คุณสนุกวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าชะตากรรมของผู้ที่ ใช่
นะฮะหรือว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมหรือว่าชะล่าใจนี้เป็นอย่างไร คุณสนุกถามถึงสติ คุณคิดว่าคุณมีสติ ในการเล่นเกมครั้งนี้
สิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะมีครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คนดูทางนี้เขาให้ และอีก เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนคะ สตินี่ แล้วอีกห้าสิบ ทางนี้อีก ยี่สิบ ยี่สิบทางนี้ มาให้ ครับ ไม่มั่นใจแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับครับ ไม่มั่นใจแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอาละค่ะคุณสนุกค่ะ เรามาเริ่มต้น นะครับ รับไปเลย
การมีสติกันดีกว่าค่ะ ครับ มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งกันนะครับเพลงที่หนึ่งของร้องได้ให้
ล้านของเรามูลค่า ห้าพัน

มีหลายคนแงนหน้าเหมือนขอพรจากฟ้าก็มี
คุณสนุกเขาเป็นสไตล์เดินแกว่ง เดินแกว่ง เป็นสไตล์เดินแกว่ง สไตล์ หาสติสติเราหล่นอยู่ไหนเนาะสติเราอยู่ไหน หานะฮะ หาสักพัก ครับเอาไม้แทงป้า นี่ลองดู เป็นไงคะ อ่า ป๋าสติไม่ใช่เขียดค่ะเอาไม้แทงฟาด ได้หรือยังได้สติมาแล้ว เลยฮะ เพลงแรกนี่แหละฮะยังไม่มั่นใจเลย เป็นไงคะ อ้าว ไม่ค่อยมั่นใจนะ ครับผม
เพลงนี้สมัยก่อนสมัยหลายปีที่แล้วนะ
ที่ผมไปเคยเจ้านายพาไปเลี้ยงร้านคาราโอเกะ

ไอยา

นี่ถ้าสติไม่มีแบบนี้
แนะนำให้ใช้ตัวช่วยนะคะ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณสนุกจะเล่นหรือจะหยุดครับ

สักตั้งหนึ่งนะสักตั้งหนึ่ง ผมขอตอบแล้ว

ว่า เล่นเลยครับ

คุณสนุกของเราดูท่าทางมั่นใจมากเดินเหมือนหนูติดจันมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะคุณสนุก ไหวนะคะ ไหวไหมเนี่ย ไหวนะ ผมจิตไปหาพี่แอลยอดรัก

แต่ผมชอบในการเล่นการแสดงของพี่แอล ค่ะ อ๋อเป็นคน

จิตไปที่ไหนก็ไปได้แต่กายอย่าไปพร้อมลุงพลอยแล้วกันนะฮะ
รถแท็กซี่ยังรออยู่
แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้ช่วยกันแชร์ค่ารถกับลุงพลอย

เพราะฉะนั้นความมั่นใจค่ะเติมเต็มได้เลยค่ะ

ไม่มั่นใจก็เล่นได้ถ้ารอบนี้ผิดรอบหน้าเล่นใหม่ได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท

เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีและมีสติค่ะคุณสนุก
ขอให้ผ่านไปได้ค่ะมือเย็นมากเลยนะฮะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด
ถึงไร้มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม

เป็นต้องเดินตาม
รู้ไหมคนบ้านตรงข้าม
หัวใจก็ตามคุณไป
ทุกเช้าที่ตื่นต้องรีบมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
เห็นคุณเดินผ่าน
แค่นั้นก็เป็นสุขใจ

แต่คุณนั้นมองข้ามไป
ไม่เห็นหน้าคุณวันใด
หัวใจเศร้าซึมหม่นหมอ
อง ไอ้หนุ่มหน้าบ้าน ฮันนะ ฮันนะ

บอกว่าไม่เคยร้องร้องแค่ครั้งเดียว
ไม่มั่นใจนู่นนี่นั่น

จะพูดแกเจ้าต้อง ตลอดเวลาลักษณะเหมือนอยู่

ถ้าอย่างนั้นให้แท็กซี่รอก่อน
ลุงพลอยรอผมหน่อยนะ มาดูกันนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณสนุกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ